แล้วเขาก็ถามว่าต่อยกันทำไมเรื่องแค่นี้เอง
เรื่องของเรื่องก็คือเข็นรถเข็นผักเฉียวชนกัน
โอ้โหแล้วใส่กันยับเลยค่ะ
ตามเสียงในคลิปนี้เลยค่ะเรื่องแค่นี้เองอะค่ะต่อยกันขนาดนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดนี้เลยอยู่ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ครับ
อาคารที่เกิดเหตุเป็นอาคารรถผักจะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขนผักไปขาย
เหมือนที่ข้างหลังที่เขา อาคารแห่งนี้มีพนักงานรถเข็นผักใส่เสื้อกั๊กสีแดงผลัดเวียนกันมาทำงานแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง ครับ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมแรงงานของตลาดและฝ่ายอำนวยการบริหารตลาด
เรียกทั้งสองคนนี้มาสอบถามข้อที่จริงแล้ว
คุณก็ทำงานอยู่ในพื้นที่เดียวกันใส่กั๊กเหมือนกันอย่างนี้นะคะ
คือปมขัดแย้งมันก็แค่รถเข็นผักเฉียวชนกันนะคะ
ตอนที่เข็นสวนทางกันภายในอาคารรถผัก
ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรมากันมาก่อน

สวนกันเฉียวกันต่อยกันเลย
ทีนี้จะลงโทษยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางตลาดบอก

เรียกสองคนนี้มาคุยแล้วเดี๋ยวพิจารณาอีกครั้งว่าจะเอายังไงดีกับสองคนนี้นะคะ
บางคันเนี่ยเขาผลักมาเขาสูงมากอะ

ก็ต้องมีน้ำใจต่อกัน ระวังหน่อยอย่าโกรธกัน